รอยสักคุณคิดว่าคนที่จะมีรอยสักได้เนี่ยทำไมเขาถึงสัก?

ก็บางคนเขาก็อาจจะทำเพื่อความเท่แต่ว่าบางคนอาจจะต้องการเพื่อที่จะตอกย้ำ
หรือว่าให้รำลึกถึงเหตุการณ์หรือคนคนนั้นก็ได้
เฉพาะเรื่องนี้ใช่ไหมความรักครั้งเก่า
บางคนเนี่ยนะเจ็บปวดบางคนสมหวังก็สักมันนั่นแหละนะสักมันเข้าไปนะ
ก่อนหน้านี้นะเขาศักดิ์เป็นชื่อเป็นนกนางแอ่น

ใช่พร้อมกับชื่อพัทรธิดาคุณ
แต่มีคนตาดีตาดีค่ะ
ไปเห็นว่าเอ๊ะรอยสักชื่อพระธิดาเนี่ยหายไปแล้ว

อยากจะรู้จริงนะคะโตโน่สักรูปอะไรไปชมค่ะ

มันก็อยู่บนตัวผมแล้วถามว่า
มันมีความหมายในช่วงชีวิตหนึ่งของผมไหม

ผมก็เลยไม่ได้ซีเรียสไม่ได้รู้สึกว่า
มันจำเป็นต้องลบต้องอะไร
ดูเหมือนเวลาเปลี่ยนคนก็เปลี่ยนตาม
เพราะก่อนหน้านี้นักร้องนักแสดงหนุ่มโตโนภาคิน
ลั่นวาจาไม่คิดลบรอยสักรูปนก
พร้อมชื่อพัทรธิดาที่เอวของตัวเอง
เพราะเป็นเหมือนตัวแทนความรักครั้งหนึ่งของเขากับอดีตภรรยาอย่างสาวแตงโม
แต่งานนี้เพจดังใต้เตียงดาราก็ตาดี
โพสต์ภาพขนาดหนุ่มโตโน่ถอดเสื้อร้องเพลงบนเวที
มันด้านมีรอยสักลายใหม่
ทงสัญลักษณ์โจรสลัดทับชื่อพัทรธิดา
เหลือไว้เพียงนกนางแอ่นตัวเดิมตัวเดียวเท่านั้น
ไม่รู้นี่จะเป็นสัญญาณที่บอกเป็นในว่า
เรื่องราวความรักครั้งเก่าได้กลายเป็นอดีตไปแบบถาวรซะแล้ว